คุณผู้ชมคะในที่สุดแล้วคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนยิงเซียนไก่ชนที่จังหวัดชลบุรีก็ติดต่อมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เรานำเสนอไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาคือไก่ชนแพ้แต่คนไม่ยอมแพ้ค่ะ
หลังจากที่กรรมการเนี่ยตัดสินให้ไก่ชนของตัวเองแพ้แล้วเนี่ยก่อเหตุใช้อาวุธปืนไปยิงฝั่งตรงข้ามแล้วเหตุการณ์นี้ตายหนึ่งสาหัสหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ไปสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มีพยานบุคคลบอกว่าเห็นมือปืนก็คือนายสุพจน์สงวนพงศ์อายุสามสิบห้าปีหรือว่าโหน่งเนี่ย
เป็นคนยิงผู้ตายตำรวจเขาก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับ
หลังจากนั้นวันนี้ค่ะ
ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
ผู้ตายก็คือนายวิรัตศรีสวัสดิ์อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นเซียนไก่ชนที่เป็นฝั่งผู้ชนะเนี่ยนะคะ
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือนายอดีศักดิ์คำบุตร
วันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ผู้กำกับสภ.ดอนหัวฬ่อ
บอกว่าจากการสอบปากคำนายสุพศผู้ต้องหาอ้างบอกว่า
วันเกิดเหตุไปเชียร์ไก่ชนจริง
แต่อยู่คนละฝั่งกับผู้ตายและผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาก็คือนายสุพธเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เห็นว่าไก่ชนฝั่งตัวเองยังไม่แพ้
ยังไม่แพ้แต่ทำไมกรรมการจับให้แพ้
ลักษณะคือเขาคิดว่าเขาถูกโกง
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่ง
หลังจากนั้นจากการโต้เถียง
ก็กลายเป็นการชกต่อยชุลมุนวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
จากนั้นฝ่ายผู้ตายอันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะคะ
จากนั้นฝ่ายผู้ตายที่มีอยู่ด้วยกันสักประมาณยี่สิบคน
และอยู่ในอาการมืนเมาได้ใช้ขวดเบียร์ตีหัวกลุ่มผู้ต้องหา
แล้วก็ไปล็อกคอพ่อของนายสุพศพ่อของผู้ต้องหาเอาไว้
แล้วสักพักหนึ่งผู้ต้องหาบอกว่าก็มีเสียงปืนดังขึ้น
ด้วยความตกใจก็เลยรีบวิ่งหลบหนียืนยันเลยนะคะว่าวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
ตัวเองไม่ได้เป็นคนยิงเพราะอะไร
ก็เพราะผมไม่ได้พกปืนไปที่สนามไก่ชนไง
คุณผู้ชมฟังเสียงตำรวจเล่าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าไก่มันจะแพ้แต่กรรมการจับแพ้ ครับ ก็เขาก็ไม่ได้เขาเขาไม่ได้ว่าอะไร
แต่ว่าคือคู่กรณีไก่ก็ไม่ใช่ไก่เขานะครับ

คู่กรณีที่ที่เอาไก่มาเปรียบกันเนี่ย
ก็เถียงกันทะเลาะกันแล้วก็ ตีกัน
ตีกันแล้วก็ช่วงตีแล้วก็ชุดละมุนวุ่นวาย

เสียงปืนแล้วก็เขาก็ เขาก็ วิ่งออก วิ่งออกไปครับ
ล่าสุดนะคะตำรวจก็มีการตั้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองที่ทางสาธารณะ

แล้วก็ในชั้นพนักงานสอบสวนมีการคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพราะว่าตำรวจเองก็กลัวว่านายสุพศมือปืน
เดี๋ยวจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
หลังจากนั้นสอบปากคำเสร็จสิ้น
ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถึงแม้ว่านายสุพศผู้ต้องหานะตอนนี้
บอกว่าไม่ได้พกปืนไปที่สนามไก่ชน

ตำรวจบอกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อสู้กันในชั้นศาลนะคะ ค่ะ